นานารายบิน่าก็ควงคุณสามีคุณเวย์ไทเทเนียมเนี่ย
ออกมาแถลงถึงคอนเสิร์ตใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบห้า
โดยแม่งานอย่างนานาไรบิน่าเองเขาออกมาเคลียร์แทนสามีค่ะ
ดราม่าน้องยายาที่ไม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนระหว่างการซ้อม
โดยยืนยันนะคะว่ามันเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันค่ะ
ก็จริงแล้วเราก็แสดงความขอโทษนะคะทั้งในส่วนตัวกับน้อง
แล้วก็กับคุณแม่แล้วก็รวมถึงที่ได้ผ่านสื่อไป
อันนี้ต้องบอกตรงว่าจริงมันก็เกิดจากความผิดพลาดของทางเราแหละ
ที่ไม่ได้สื่อสารไปบอกกับน้องว่าเราจะมีการสัมภาษณ์เท่านั้นเลยเรื่องแค่นี้เลย
แต่ไม่มีอะไรเนาะ ไม่มีอะไรแล้วใช่
ก็โอเคผ่านไป ผ่านไปก็น้องก็ทำได้ดีมากในโชว์
สุดยอดจริงใช่นะคะส่วนวันศุกร์ที่สิบเก้าตุลาคมนี้
ซึ่งเป็นงานแต่งรอบสองของเพื่อนซีอย่างเจนี่และมิกกี้ที่เบเนดิกสตูดิโอ
สาวนานาก็พร้อมที่จะเดินทางไปร่วมแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ
เตรียมตัวค่ะชุดเชิดพร้อมแล้วทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ก็ตื่นเต้นไปกับเขาค่ะ

แล้วก็นานาเชื่อว่าไม่ใช่แค่นานาหรอกหลายฝ่ายก็คงตื่นเต้นไปด้วย
แฮปปี้แล้วก็เชื่อว่ามันน่าจะเป็นวันดีของทุกคนด้วย
แล้วก็ที่สำคัญน่าจะเป็นวันที่ดีที่สุดของเจนนี่ด้วยค่ะ
ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่สื่อมวลชนก็ตั้งตารอคอยเหมือนกันนะคะ
สำหรับงานแต่งของสาวเจนี่เทมโพสุวรรณ

และครั้งนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะหวานฉ่ำเอามาก
ถ้าดูได้จากในอินสตาแกรมนะคะ
แน่นอนว่างานจริงเนี่ยคงจะหวานน้ำตาลไม่ต้องพูดถึง
แค่รูปที่เราเห็นเนี่ยผ่านทางโซเชียลเนี่ยก็ว่าหวานจะแย่อยู่แล้ว
รับรองเลยว่าวันงานแต่งงานจริงเนี่ยโอ้โหมดเนี่ยเรียกพี่กันเลยทีเดียวคุณ
ใช่ต้องรอดูกันนะคะในวันที่สิบเก้าตุลาคมนี้

เพราะเขาคือหลานรักของน้าเจี๊ยบเลยนะจ๊ะเดี๋ยวรอดูนะคะ

ต้องเดี๋ยวรอติดตามกันในบันเทิงไทยรัฐกันได้นะคะ